มาดูรุ่นใหญ่นี่รุ่นใหญ่ใจถึงเพิ่งได้ออกจากบ้านไปเลย

ลองนะอาฉลองพักดีวิจิตรนะฮะโอ้โหเป็นศิลปินแห่งชาตินะระดับตำนานอยู่เหมือนกันนะ
อาหลองของเราเนี่ยแปดสิบเจ็ดปีเตะปี๊บนางปาบปาบปาบเลย
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้ารีบนัดไปสัมภาษณ์หน่อย

มันมีข่าวมาว่าเป็นคู่รักต่างวัยที่มีปัญหาเมียไล่ออกจากบ้านว่าอย่างนี้ ซะงั้น
หลายคนก็เลยตกออกตกใจอ้าวเพิ่งแต่งกันเองไม่นานเองแล้วด้วยวัยที่ห่างกันสี่สิบปีอย่างเงี้ย
คุณภรรยาเขาเนี่ยสี่สิบเอ็ดอาหลองแปดสิบเจ็ดไปบวกลบคูณหารกันเอาเองว่าห่างกันเท่าไหร่นะคะ
คุณพิมบอกเลยคุณพิมนี่เป็นภรรยาอาหลองบอกว่ายังหวานดีอยู่ยังรักกันอยู่
แต่ยอมรับค่ะว่าที่มีปัญหาแยกออกมาจากบ้านหลังที่เคยอยู่กันนี้นะคะ
บอกว่าปัญหาก่อนหน้านี้ไม่ใช่อาหลองกับคุณพิมมีปัญหากันนะ
แต่เป็นอาหลองกับพี่สาวพี่สาวของคุณพิมแหละเขามีปัญหาอะไรกัน
เป็นเรื่องราวของธุรกิจอะไรก็ไม่อยากพูดอะไรมากมาย
เดี๋ยวไปฟังเขาพูดตรงกันดีกว่าค่ะ
ไม่มีความจริงเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขคุณ
เพราะเราเราสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเพื่อสร้างตัวใหม่ นะคะก็เออฟังอาหลองก็มีกำ
หมอเนี่ยบอกว่าหากว่าสเปิร์มแข็งแรงยังมีลูกได้นะ
ก็พยายามอยู่นะ พยายามอยู่
ก็หมอก็บอกว่าแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดไม่มีปัญหาเรื่องผู้ชายนะ
ได้ครับถ้าตัวสเปิร์มแข็งแรง

ชีวิตพิมกับคุณอาทุกวันนี้ก็มีความสุขดี
แล้วก็วันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยท้อ
ก็มีคนนี้ที่อยู่ข้างพิมตลอด
คิดว่าคงเลิกกันยากนะคะค่ะ
ได้รับคำยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ
คงเลิกกันยากนะคะสายเต้าสายเมาส์ทั้งหลายที่บอกว่า
เพราะว่าภรรยายังเด็กอยู่หรือเปล่าห่างกันเยอะ
ยังเด็กในที่นี่คือหมายถึงว่าเด็กจากอาหลองนะคุณผู้ชม

เรื่องในมุ้งเนี่ยแต่คนรอบบ้านก็อยากรู้ด้วยไง
เขาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะเขาเรียกว่าเอาใจใส่
งั้นดิฉันก็เป็นหนึ่งในคนเอาใจใส่
รู้เรื่องของอาแต่ว่านะคะสยบข่าวลือ
ออกมาพูดตรงกันทั้งสองคนแบบนี้นะคุณผู้ชมค่ะ